ครับเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่ขอนแก่นนะฮะมีงานฉลองบวชนาควัยรุ่นสองกลุ่มไปเจอกัน
แล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาดกันนะฮะยกพวกทำร้ายกัน
แล้วใช้มีดเนี่ยไล่แทงกัน ตายไปหนึ่งเจ็บไปหนึ่ง
คนที่เจ็บตอนนี้สาหัสนะครับถูกแทงถึงขั้นไส้ทะลักนะฮะ
ก็ยังว่าหอบกันมาตีกันยังวะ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
ยกพวกตะลุมบอลกันไล่แทงกันนะฮะ

ทางวงเนี่ยน้องหางเครื่องนี่กำลังกินข้าวอยู่เลยเห็นไหม
ก็มีคนขึ้นไปใช้เครื่องขยายเสียงเพื่อระงับเหตุนะครับ ค่ะ
ด้วยความตกอกตกใจของผู้คนแถวนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากนั้นมีคนแจ้งตำรวจไปนะฮะ
พชุมแพรก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ กลางงานบวชนาคตรงนี้นะครับ
เป็นบ้านพักในพื้นที่บ้านโนนชัยหมู่สองตำบลโนนหันอำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เป็นลานดินตรงข้ามบ้านงานบวชนะฮะเขามีเวทีหมอลำอยู่นะครับ
นี่กองเลือดนี่ยังอยู่หลายจุดเลยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้นี่เองนะครับทุกผู้ชมครับ
คนที่ถูกแทงบาดเจ็บมีอยู่สองคนนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชุมแพร
คนหนึ่งชื่อในชัยทรัพย์สมบัติอายุสี่สิบปี ถูกแทงเข้าหน้าอกซ้ายสองแผล
บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
อีกคนนึงชื่อนายเตชินลือแรงอายุสี่สิบปีเหมือนกันนะครับ
ถูกแทงเนี่ยเข้าหน้าท้องนะฮะทางด้านฝั่งขวา
ที่ว่าเขาตะโกนบอกไส้ทะลักออกมาเนี่ยที่ไส้ออกมาเนี่ยคือคนนี้นี่แหละ
นี่นะฮะไส้เนี่ยทะลักออกมากองอยู่ที่หน้าท้องนะครับ

นี่คนนี้นะฮะนายเตชินนะครับ

ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะฮะบาดเจ็บสาหัสนะครับสพชุมแพร
สืบสวนสอบสวนจนรู้ว่าคนที่ก่อเหตุ
แทงเขาเนี่ยจนเจ็บจนตายเนี่ยนะฮะชื่อนายธีรศักดิ์
หมู่หนองสังอายุสามสิบห้าปี ซึ่งนายธีรศักดิ์เองก็เจ็บเหมือนกันนะ
อยู่ในรถนี่แล้วนะฮะนี่ไปคุมตัวมาได้แล้วค่ะนี่ครับ

เนี่ยหนีไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภูเขียวนะครับ ตำรวจเขาสืบทราบว่า
ในคนนี้นี่เองนะครับก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
แล้วก็ไปควบคุมตัวมาได้ นายธีรศักดิ์ก็ยอมรับสารภาพนะครับ
ว่าใช้มีดเนี่ยไล่แทงเขาจนเสียชีวิตไปหนึ่ง
แล้วก็เจ็บสาหัสอีกหนึ่ง นี่เป็นภาพตอนที่คุมตัวมาที่ที่เกิดเหตุนะฮะ
ค่ะความจริงไปอายัดตัวมาจากโรงพยาบาลนะครับอืม
คุมตัวนายธีรศักดิ์มาชี้จุดเกิดเหตุทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นี่ฮะแต่ตำรวจบอกไม่เป็นไร
เดี๋ยวชี้จุดจากในรถตำรวจนี่แหละ คือถ้าลงไปเนี่ยถ้าจะไม่รอด ค่ะ ใช่
โอ้โหท่านผู้ชมครับเกรงว่าจะวุ่นวายนะฮะ
เพราะว่าญาติของฝั่งคนเจ็บคนตายเนี่ยเขายังโกรธแค้นกันอยู่อืม
เดี๋ยวจะมีการรุมประชาธรรมกันเกิดขึ้น จากการสอบสวนนะครับ ค่ะ
ทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุในหมู่บ้านมีการจัดงานบวชนาค เจ้าภาพเนี่ย
จ้างหมอลำซิ่งมาฉลองนาคใหม่นี่ตั้งเวทีไว้แล้ว ในใจผู้ตายเนี่ย
กับนายเตชินคนเจ็บสาหัสก็มาร่วมงานนะครับ
ก็ดื่มเหล้าแล้วก็เมานะฮะไปเต้นอยู่ข้างเวทีหมอลำค่ะ
แล้วเกิดการเขม่นกับนายธีรศักดิ์นะฮะ ในวงเล่าเนี่ยจนมีการชกต่อยกันหลายรอบนะครับ
สุดท้ายเนี่ยยกพวกตะลุมบอลกันนายธีรศักดิ์สู้ไม่ไหวนะครับ
ชักมีดออกมาแทงใส่เขา จนตายไปหนึ่งแล้วก็เจ็บหนึ่งแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ
แต่ตัวเองก็เจ็บเหมือนกัน ก็เลยไปโรงพยาบาลสุดท้ายเนี่ย
ตำรวจไล่สืบสวนจนไปอายัดตัวมาจากโรงพยาบาลได้สภ.ชุมแพแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
อีกคนนึงก็คือบาดเจ็บสาหัสนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ตัวไปดำเนินคดีแล้ว
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับบ้านสมบูรณ์สุขตำบลโนนสะอาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
นี่คือบ้านของนายชัยที่เสียชีวิตนะครับ ที่บ้าน ก็กำลังจัดเตรียมสถานที่เพื่อรอรับศพกันอยู่นะครับ ค่ะ
เราได้เจอกับนายจ้างนะของผู้ตายนะฮะอายุหกสิบเก้าปีแล้วนะครับนายจ้างนะครับ
เขาบอกเขาก็รักผู้ตายเหมือนลูกอะนะฮะบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่มีคนมาบอกว่าในชัยเนี่ยถูกแทง เพราะจะเข้าไปช่วยห้ามช่วยแยกคนที่กำลังมีเรื่องกัน
แต่ถูกนายธีรศักดิ์เนี่ยใช้มีดแทงใส่เข้าลิ้นปี่ทีนึงเข้าหน้าท้องอีกทีนึง
นี่นายจ้างบอกคนแถวนั้นบอกว่านายธีรศักดิ์นี่โหดมากไม่ใช่แค่แทงอย่างเดียวนะ
ตอนที่แทงเข้าไปแล้วเนี่ยยังเอามีดเนี่ยคว้านท้องเขาอีก
จนอีกคนนึงที่สาหัสอยู่เนี่ยถึงขั้นไส้ทะลักออกมาเลย
นายจ้างของนายชัยบอกว่านายชัยเนี่ยเป็นลูกจ้างที่ร้านอาหารที่ทำร้านขายอาหารอยู่นะครับ
ทำงานกันมานานหลายปีจนรักเหมือนลูกเหมือนหลานช่วยเหลือกันมาตลอด
พ่อแม่ของนายชัยเสียชีวิตหมดแล้ว แล้วช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยมีลูกค้าจ้างไปทำโต๊ะจีนแล้ว
ในชัยเขาก็ขอไปทำงานที่โรงน้ำแข็งเพิ่มจนไปสนิทกับลูกชายที่เขาบวชที่งานบวช
ก็ไปช่วยงานเขานะฮะ เชื่อว่าในชัยเนี่ยไม่ได้ไปก่อเรื่องอะไร แล้วตอนเกิดเหตุยกพวกตะลุมบอลกัน
คงตั้งใจจะไปช่วยห้ามเหตุจริงเพราะตัวเองเนี่ยเป็นเพื่อนกับพ่อนาค ที่เป็นบ้านงานบวช
นายจ้างของนายชัยบอกอยากจะถามคนที่แทงเหลือเกินว่าจิตใจทำด้วยอะไรทำไมโหดเหี้ยมขนาดนี้ ครอบครัวพี่ชัยนี่คือทางพ่อกับแม่นี่เสียชีวิตหมดแล้วแม่นบ่คะ
แม่เสียชีวิตก็ต่อสู้ชีวิตจนมีเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนนี่แหละค่ะ
เป็นคนรู้จักเก็บรู้จักทำงานขยัน บ่ผิดบ่แม่นกับไผเป็นคนดีนิสัยดี
ค่ะเหตุการณ์นั้น หมู่พวกข้างเคียงก็ว่าของสั้นล่ะค่ะว่าเขาจะเข้าไปห้ามห้ามที่หมู่ถูกตี
แต่อันนี้มันก็บ่รู้จั่งใดแทงโหดเหี้ยมหลาย
ส่วนแฟนสาวของผู้ตายนะครับเธออายุสามสิบหกปีนะฮะชื่อนางสาวสุคลทรสนะครับ
บอกว่าเธอกับ นายชัยผู้ตายเนี่ยทำงานในโรงงานน้ำแข็งแห่งหนึ่งในชุมแพรนี่แหละ
เมื่อวานเธอกับสามีไปร่วมงานบวชลูกชายของเพื่อนร่วมงานนะตอนเกิดเหตุ
ทราบว่าสามีกับนายเตชินคนเจ็บไปช่วยเคลียร์ใจกับฝั่งตรงข้าม
เพราะเห็นว่าเพื่อนร่วมงานอีกคนนึงกำลังมีเรื่องกันอยู่
แต่ในระหว่างที่เคลียร์ใจกันมีบุคคลที่สามก็คือคนก่อเหตุนี่แหละ
ธีรศักดิ์เนี่ยอยู่วิ่งเอามีดมาแทงเขา
จนสามีเธอตายในชินเองก็บาดเจ็บสาหัส
ส่วนมีดชาวบ้านบอกว่าคนก่อเหตุน่าจะพกมาเอง
เพราะฉะนั้นเธอบอกเธอขอยืนยันว่าสามีเธอไม่เคยรู้จักกับคนก่อเหตุ

เพียงแต่สามีเธอเนี่ยเป็นคนชอบไปช่วยเคลียร์อ่า
เวลาเห็นใครเขามีเรื่องกันเนี่ยเขามีเรื่องกันก็เลยพยายามเข้าไปช่วยเคลียร์

ใช่แกจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
แกจะ ก็เมาค่ะเพราะเป็นงานบวชเนอะ
ก็ไปสังสรรค์เฮฮาเพื่อนร่วมงานด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีดื่มก็ปกติแกจะดื่มอยู่แล้วค่ะ
แล้วถ้ามีปัญหาทะเลาวิวาสกันก็จะไม่มีคนที่มีอาวุธ
แกก็จะเข้าไปห้ามไปแยกไปอะไรอย่างนี้

ป กัน เต ภวตุสัพพมังคลัง อย่าง อาวุธ เนี่ยคนร้ายเขาเอามาจากไหนพอทราบไหมก็
ก็ไม่ทราบแต่แต่คนที่เห็นเหตุการณ์ก็เหมือนกับว่าเขาพกมาค่ะ
เราได้คุยกับทางฝั่งแม่ของคนเจ็บด้วยนะครับ

ซึ่งนายเตชินยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
แม่บอกว่าวันเกิดเหตุเพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าลูกชายถูกแทง

เพราะน้องเนี่ยโดนหนักถึงขั้นไส้ทะลักออกมาเลย
แม่บอกโอ้โหตอนนั้นเข่าสุดเลยนะฮะ
แล้วนี่ยังกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะครับ
ไปหาลูกที่โรงพยาบาลมา
หมอบอกว่าลูกชายเสียเลือดมาก
ตอนนี้มีทหารมาช่วยบริจาคเลือดให้แล้ว
ซึ่งก็อยากขอบคุณจริงที่มาช่วยเหลือ
ตอนนี้ยังอยากให้ทางครอบครัวผู้ก่อเหตุออกมารับผิดชอบด้วย
ส่วนทางคดีขอให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนก่อเหตุให้ถึงที่สุด
คืออยากจะคือแม่บอกอยากจะฆ่าให้ตายด้วยซ้ำคนก่อเหตุ
แต่ก็ต้องให้เป็นไปตามกฎหมายนั่นแหละนะครับ
อยากจะรู้เหมือนกันว่าในจิตใจเนี่ยทำด้วยอะไร

ก็คือเตชินที่บาดเจ็บสาหัส
แล้วลูกชายตั้งใจแค่ไปสนุกสนานในงานบวชเท่านั้น

ตำรวจสพชุมแพรบอกว่าขณะนี้ ยังไม่ได้สอบปากคำคนก่อเหตุนะครับ
แต่ว่าได้คุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะครับ
เดี๋ยวก็จะแจ้งข้อหานะฮะสำหรับคนก่อเหตุนะครับ